ทับศีรษะของอดีตพลทหารม้า
ที่ขี่รถจักรยานยนต์เสียหลัก

เหตุการณ์เกิดขึ้นบนถนนเพชรเกษมครับ

เกิดเหตุรถทับคนเสียชีวิตบนถนนเพชรเกษมขา

ตำรวจสนหลักสองพร้อมเจ้าหน้าที่กู้ภัย
ก็ลงพื้นที่ตรวจสอบที่เกิดเหตุทันทีครับ
พบศพของพลทหารทวีเหล่าโคตร
คว่ำหน้าเสียชีวิตจมกองเลือด
สภาพสวมเสื้อยืดคอกลมสีขาว

แล้วก็มีบาดแผลถูกล้อรถขนาดใหญ่ทับที่ศีรษะ
หมวกนิรภัยแบบเต็มใบที่สวมใส่หลุดออกมา

ใกล้กันพบรถจักรยานยนต์ของผู้ตายล้มอยู่
เมื่อตรวจสอบตามร่างกายพบบัตรประจำตัว
เป็นพลทหารสังกัดกองพันฐานม้าที่ หนึ่ง
รักษาพระองค์หนึ่งใบและเงินสดจำนวนหนึ่ง
เจ้าหน้าที่ก็เก็บรวบรวมรายละเอียดไว้เป็นหลักฐานแล้วครับ

ก็คือนายสมโพธิศรีวรมอายุ สามสิบ ปี

กำลังขายของให้กับลูกค้าที่ทยอยมานั่งกินหมูจุ่ม
มานั่งกินจิ้มจุ่มลาบน้ำตกส้มตำอยู่ตามปกติ
ก็เห็นรถแท็กซี่ขับอยู่ที่ช่องซ้าย
เลนด้านซ้ายสุดนะฮะ ขับผ่านหน้าร้าน
และตอนนั้นก็เห็นรถจักรยานยนต์ของผู้ตาย

ขณะที่เลนขวานั้นมีรถบรรทุกตู้คอนเทนเนอร์ขนาดใหญ่
ขับตีคู่กันมาคือสามคันนี้แหละนะครับ
จากนั้นรถจักรยานยนต์ของผู้ตายล้ม
ส่งผลให้ร่างผู้ตายพลัดเข้าไปถูกล้อ
รถบรรทุกตู้คอนเทนเนอร์ทับที่ศีรษะ

ว่ารถคันไหนที่เฉียวชนผู้ตายก่อนจะล้มหรือไม่
ระหว่างมีทั้งแท็กซี่มีทั้งรถบรรทุกตู้คอนเทนเนอร์
คันไหนเฉียวชนจนรถจักรยานยนต์ล้ม

แต่จากนั้นทั้งรถบรรทุกตู้คอนเทนเนอร์
แล้วก็รถแท็กซี่ขับหนีไปทั้งสองคันเลย
ด้านร้อยตำรวจโทนิคเนธ
เผ่าล้วนงามรองสารวัตรสอบสวนสนหลัก๒
บอกว่าจากนี้จะขอตรวจสอบกล้องวงจรปิดของร้านค้า

ก็ดูนะครับว่าก่อนเกิดเหตุมีการเฉียวชนกับรถคันใดกันแน่
โดยเฉพาะรถบรรทุกตู้คอนเทนเนอร์สีเขียว

ก็ต้องตามตัวคนขับมาดำเนินคดีตามกฎหมายนะครับ
ทั้งนี้หลังเกิดเหตุก็มีญาติของผู้เสียชีวิตโทรศัพท์

ผู้เสียชีวิตคือนายทวีเหล่าโคตรอายุ สามสิบแปด ปี

ก่อนเกิดเหตุคาดว่าผู้ตายออกจากบ้านพักไปปฏิบัติหน้าที่แล้วครับ
ส่วนบัตรประจำตัวพลทหารนั้นเชื่อว่าคงเป็นบัตรเก่า
สมัยที่ผู้ตายเป็นทหารเกณฑ์กองประจำการอยู่
แล้วก็ยังเก็บติดตัวไว้ไม่ส่งคืนต้นสังกัดนะครับ